ที่พอมีกำลังนะฮะกำลังทรัพย์นะครับ
มากน้อยไม่เป็นไรอยากจะให้ดูกรณีนี้หน่อย

แต่อยากให้พิจารณาช่วยเหลือท่าน

อยู่กับเหรนอยู่กับเหรนที่โคราช
นี่นี่นั่งนั่งซักผ้าอยู่นี่
คือยายมิตรเกรียมมะเริงท่านอายุแปดสิบสี่ครับ

กับหลานชายกับหลานสาวนะส่วนลูกเนี่ยนะครับกับสามีของยายเสียชีวิตหมดแล้ว
ต่อมาหลานก็แยกไปมีครอบครัวยายก็อยู่บ้านนี้คนเดียวนะครับ
แต่ไอ้หลานชายเนี่ยไปมีครอบครัวใช่ไหมไปเลิกกับเมียมา
ไปเลิกกับเมียมามีเหรนนะดิเหรนก็เอามาฝากยาย
ตอนนี้ยายเลี้ยงได้จนสามขวบแล้วที่ผ่านมาหลานชายไม่เคยส่งเลย
ค่าเลี้ยงดูอ้าวแล้วยายเลี้ยงหลานเลี้ยงเหรนยังไงล่ะครับ
ยายบอกเอาเงินเบี้ยผู้สูงอายุแปดร้อยบาทซื้อนมบ้างซื้อของใช้บ้าง
ให้เหรนไปแล้วยังดีนะมีเพื่อนบ้านสงสารช่วยเหลือคอยปันคอยปันของให้ตลอด
แต่เรื่องที่ทุกข์ใจมากที่สุดคุณผู้ชมฮะแม่หลานสาว
หลานสาวเอาโฉนดพร้อมที่ดินเนี่ยนะบ้านพร้อมที่ดินเนี่ยไปจำนอง
ใช่เลยครับอย่างที่คุณผู้ชมคิดต่อเลยขาดส่งมาแล้วหลายปี
ล่าสุดเจ้าหน้าที่บอกว่ายอดหนี้ทั้งต้นทั้งดอกตอนนี้ กว่าสามแสนบาทแล้ว
หนี้เตรียมจะขายต่อที่ดินกับบ้านให้คนอื่นแล้วนะให้เวลาอีกสามเดือนครับ
จะเล่าชีวิตของท่านต่อ นางสาวกอมาศสกุลธรรมโชติเป็นเพื่อนบ้านเล่าบอกว่าสงสารและ
ยายมิตรมากถ้าถูกยึดบ้านไปแล้วแล้ว
ยายกับเหรนจะไปอยู่ที่ไหนเธอบอกสี่ปีที่ผ่านนี่นี่พี่ใจดีคนนี้นะ
ปีที่ผ่านมาคอยช่วยเหลือยายกับเหรนมาโดยตลอดส่วนนางสาคอนลาบ
วิบูรณสุขเป็นสมาชิกกู้ภัยฮุกสามหนึ่งหนึ่งในทีมงานที่มาช่วย
เหลือยายมิตรเนี่ยนะฮะเล่าบอกว่า นะฮะช่วยเหลือยายมิตรเนี่ยนะ
ก็มีการเจรจากับเจ้าหนี้ให้เพื่อขอเวลาในการถ่ายถอนที่
ดินเจ้าหนี้สัญญาเออเจ้าหนี้ก็ดีนะเจ้าหนี้บอกอาจจะไม่ขาย
ให้คนอื่นนะแต่จะรอจะรอถ้าถ้าอย่างนั้นเป็นเป็นเรื่องของ
คนใจบุญแล้วล่ะครับที่จะช่วยบริจาคเงินให้คุณยายได้ถ่าย
โฉนดที่ดินนะครับเอาละฮะสามแสนห้าถ้าคิดว่าเรามีไม่
มากเอาเอาเงินมาช่วยนมค่านมเด็กก่อนนะช่วยชีวิตความเป็น
อยู่คุณยายก่อนไหม สามารถบริจาคผ่าน บัญชีเลขที่
ชื่อบัญชีนางสาวมิตรเกรียมมะเริงธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขา
ตลาดเซฟวันนครราชศรีมาเดี๋ยวค้างไว้นิดนะนะค้างนิดนะหนึ่ง
สอง สามแคปหน้าจอครับ
ขอบคุณมากครับ อยากช่วยพี่ต้น ต้องช่วยนะฮะช่วยเหลือเพราะว่าเหลือเวลา
เท่าไหร่สามเดือน แล้วต้องถูกไล่ที่แล้ว นะฮะหลานก็ใจ ใช่ ครับ
ขอทำด้วยอะไรเนี่ยหินเหลือเกินจริง